ล่าสุดแม่ทัพภาคที่สี่ที่เพิ่งจะเข้ามารับตำแหน่ง

จะแก้ไขปัญหาความไม่สงบในพื้นที่
รวมทั้งจะนำสันติสุขกลับมาให้กับประชาชนในพื้นที่ทางภาคใต้นะครับ

กลุ่มที่ก่อความไม่สงบในพื้นที่อยู่
ติดตามการเปิดใจครั้งแรกของแม่ทัพภาคที่สี่กับไทยรัฐทีวีครับ
เป็นหลัก เพราะเรา คิดแล้วต้องทำ โดยเฉพาะ
วันนี้ที่มา
คนไหนคิดต่างก็เข้ามาพูดคุย

เพราะฉะนั้นเราคิดว่าณเวลานี้ เราใช้การเมือง นะครับ
การทุกรูปแบบ ส่วนการทหารเนี่ยเมื่อ คนเกเรมีบ้าง
ก็ยังต้องปฏิบัตินะ กับผู้ที่ ทำต่อผู้บริสุทธิ์
ไม่ว่าจะเป็นพี่น้องไทยพุทธหรือมุสลิม
ผมหวังว่าในปี ห้าสิบเก้า เนี่ยครับ นะ เหตุการณ์ในพื้นที่เนี่ย
ผมอยากให้ สถานการณ์เนี่ย ยุติการก่อเหตุร้าย นะครับ
ในใจผมก็คือว่าผมเป็นคนในพื้นที่ต้องการให้พื้นที่ในพื้นที่นี้สงบ
เพราะพื้นที่เราเนี่ย ในจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ย

ทั้งดิน ทั้งน้ำ นะครับ แดดเดือดเนี่ยพืช ผักผลไม้เนี่ย
ผมคิดว่าณเวลาเนี้ย เราขอให้พี่น้องในพื้นที่เนี่ย
มาร่วมพัฒนานะครับเพราะทหารเนี่ย พร้อม
โดยเฉพาะ กรมน้องภาคสี่ส่วนหน้าเนี่ย
ทั้งพลเรือนตำรวจทหารเนี่ย นะพร้อม ที่จะช่วยเหลือ
พี่น้องในพื้นที่ นะที่เราคาดหวังว่าให้ สงบ
โดยเฉพาะ การไปมาหาสู่กัน อย่างในอดีตที่ผ่านมานะครับ
แล้วการท่องเที่ยว ในพื้นที่นี้มีมาก ต้องการให้
พี่น้องเนี่ย ได้รับการ เขาเนี่ยเข้ามาในพื้นที่เนี่ย
รับการต้อนรับโดยเฉพาะ ตอนนี้
อาเซียนแล้วนะครับ นะทุกคนนะเชิญชวนมานะ
พี่น้องในพื้นที่ต่างประเทศเนี่ยเขาอยากจะมาในพื้นที่บ้านเรา